อีกหนึ่งเหตุการณ์ครับหนุ่มขับรถสิบล้อเขาจอดติดไฟแดงอยู่ครับ
จู่มีรถเก๋งขับมาแล้วก็ปาก้อนหินเข้ามาใส่
โดนที่ปากเย็บไปสิบสี่เข็ม
เขายืนยันว่าเขาไม่เคยขับรถไปปาดหน้าใครนะครับ
นายวัชรพงศ์ภากาการอายุ สามสิบสาม ปีเป็นพนักงานขับรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อ
ของบริษัทแห่งหนึ่งที่อำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรีเนี่ย
ก็ชูก้อนหินโดนก้อนหินขนาดเท่ากำปั้นสองก้อนปลาเข้ามาโดนที่ปากนะครับ
ก็โชว์ให้ดูหลังถูกคว่างใส่จนปากแตก
ขณะที่จอดติดไฟแดงอยู่บริเวณที่หนองยายปู่ตำบลหนองขามครับ
นายวัชรพงศ์เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ขับรถมาจากท่ามเรือแหลมชะบังจะไปส่งของที่อมตะชนบุรี
ก็ขับมาดีนะครับไม่ได้มีเรื่องกับใครไม่ได้ไปขับปาดหน้าใคร
พอไปถึงไฟแดงที่หนองยายบู่ จู่เนี่ยมีรถเก่งคันหนึ่งครับ
ทะเบียนหนึ่งกไก่กไก่หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดกรุงเทพมหานครไปจอดข้างๆ
จอดติดไฟแดงพร้อมกันปุ๊บปาก้อนหินใส่กระจกทะลุเข้ามานะ
โดนที่ปากอย่างแรงนะฮะก็เย็บไปหลายเข็ม
แล้วก้อนหินก้อนที่สองก็ลอยตามมาติดครับ
แต่ว่านายวัชรพงศ์เห็นก็เลยหลบก้อนที่สองได้ทัน
จังหวะนั้นสัญญาณไฟเขียวพอดีฮะคนร้ายก็ขับรถหนีไปด้วยความเร็ว
จากนั้นก็เลยไปหาคุณหมอเย็บไปสิบสี่เข็ม
แล้วก็ตัดสินใจเดินทางไปแจ้งความที่สพนขาม
เพื่อติดตามผู้ก่อเหตุดำเนินคดีนะครับ

กล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุนะฮะ
เพื่อติดตามคนร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ